ดีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับวันนี้ครับผมดีเจคิวทิติพันธ์สุริยวิทย์นะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรครับในงานแถลงข่าวครับต้อนรับแขก
ผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนครับเข้าสู่งานของเรานะครับ สองพันสิบเจ็ด ไอ เอ็ม อี Production ประเทศไทยจำกัด

ที่เป็นซีรีส์สุดฮอตนะฮะชื่อว่าอีจงซอกเองเนี่ยนะครับก็ได้รับ

โอเคคำถามแรกครับคุณอียงซอกครับ

กับเส้นขนมจีนเนี่ยจะอร่อยมาก นะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าคุณลียงซอกเนี่ยนะฮะมีแฟนคลับเนี่ยเป็นชาวเอเชียเยอะมาก มีหลายชาติ
เลยทีเดียว รวมถึงแฟนคลับชาวไทย ผมถามนิดนึงดีกว่าว่าแฟนคลับชาวไทยเนี่ยแตกต่างจาก
Drama Award สองพันสิบหก นะครับ จากซีรีส์ W นั่นเองนะครับ อยากทราบว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อเราได้รับรางวัล

การแสดงเนี่ยเรื่องของความสามารถเนี่ยโอ้โหทุกคนเชื่ออยู่แล้วนะจากฝีมือการแสดงแล้วก็รางวัลที่การันตีนะครับพูดถึงละครแล้วก็ซีรีส์ทุกเรื่องนะฮะ
ก็จะเป็นกระแสในทุกๆเรื่องที่คุณยงซอกเนี่ยรับเล่นนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ มีวิธีการยังไงครับในการรับ
เลือกว่าจะเล่นบทบาทนี้หรือไม่เล่นบทบาทไหนดี 어, 특별히 비결이랄 건 없고 대본을 봐서 제가 할 수 있는 것 그리고 제가 할 캐릭터가 얼마나 매력이 있는가를 많이 보게 되는 것 같은데 어, 그냥 뒤돌아.

제가 아무래도 판타지를 좀 좋아하는 것 같아요. เขาบอกว่าพอได้รับบทบาทปุ๊บเขาก็ลองอ่านดูทั้งหมด
มีความสามารถพิเศษที่แตกต่างจากบุคคลทั่วไป นะครับ ถ้าพูดถึงละครเรื่องใหม่บ้าง

ครับละครเรื่องใหม่อยากให้ช่วยแนะนำสักนิดหนึ่งนะฮะอย่างเรื่อง While You Are Sleeping
ปิ้งนะครับ ที่คุณเล่นหุ้นคู่กับคุณ

Character ในเรื่องเนี่ยของตัวคุณเองเนี่ยบท
บาทเป็นแบบไหนครับ 어, 저는 어, 신씨라고 하는 그 여배우랑 촬영을 하게됐는데 어, 예지몽이라고 하죠. 네.네. 그런 어, 미래를 좀 더 미리 보는 여자가 있고 그분이 현실이 되는 그런 어떤 검사 역할을 맡았습니다. 네. 네. ก็คือเป็นซีรีส์ที่คุณลีจงซอกได้ร่วมงานกับคุณซูจีอย่างที่คิวพูดไปนะคะ คุณซูจีเป็น ครับ
ผู้หญิงที่ฝันเห็นอนาคต คือเขาจะเป็นคน ใช่ค่ะ ในเรื่องค่ะฝัน เห็นอนาคต แล้วคุณลีจงซอกเล่นเป็นอัยการที่ คอยช่วยแก้ไขกฎหมาย อืม หมายถึงในเรื่องนะ ครับ ครับ ครับ ครับ อืม

ปกติจะเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษ

ก็ต้องรอติดตามสำหรับบทบาทนี้นะครับ
อยากจะให้พูดถึงผลงานภาพยนตร์บ้างดีกว่า
ซึ่งตอนนี้กำลังมีผลงานภาพยนตร์อยู่ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าครั้งนี้ได้ยินมาว่า character เนี่ยแตกต่างจากที่คุณเคยรับบทบาทมาเลย

นิดนึงครับ 아, 영화요? 어, 제가 처음으로 악역을 맡아서 하게 됐는데 어.
굉장히 뭐라 그럴까요? 사이코패스는 아닌데 음, 아무 감정 없이 사람을 많이 해치는 역할을 맡았어요. 그래서 어, 저도 어떻게 나올지.
굉장히 궁금하고 겁, 겁이 많이 나는 것 같습니다. คุณลีจงซอกบอกว่าอืมผมไม่รู้จะบอกอะไรดี เป็นครั้งแรกที่เขาเล่นเป็นตัวร้าย ซึ่งเป็นชาวเกาหลีเหนือที่ทำการฆาตกรรมต่อเนื่อง เล่นเป็นตัวร้าย คุณนะนะ คุณเป็นฆาตกรเหรอ โอ้โห ตายแล้ว ถ้าเกิดคุณมาอยู่เมืองไทยนี่ผม 계속 살인을 하시는 거예요.
ว่า ทุกคนยอมตกเป็นเหยื่อนะฮะ คุณ คุณลีโนโตก็เลยบอกว่าผมก็รอดูเหมือนกันว่าหนังภาพยนตร์เรื่องนี้จะออกมาเป็นยังไง เป็นเป็นแบบฆาตกรรมต่อเนื่อง เป็นที่ทางการต้องการตัวหมดเลย
ทั้งเกาหลีใต้เกาหลีเหนือ นะฮะแล้วก็แบบตำรวจสากลด้วย โอ้โห ถือว่าเป็นการพลิก character ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ 네, 어, 되게 새로운 도전이라서 겁이 많이 나요. 사실 팬분들도 많이 놀라실 것 같아서 걱정도 많이 되고요. 어, 그만큼 기대도 많이.
될 것 같아서 많이 사랑해 주셨으면 좋겠습니다. เขาก็บอกว่าเขาก็เป็นห่วงแฟนคลับนะคะ เพราะว่าเขาพลิก character ไปเลย เขาก็อยากบอกทุกคนว่าหวังว่าทุกคนติดตามเรื่อง นี้ด้วย แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องนี้ด้วย ครับผมบอกได้เลยไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นบทบาทไหนแฟนๆชาวไทยยังไงก็ติดตามอยู่แล้ว
ถ้าเกิดหน้าอย่างนี้เป็นฆาตกรทุกคนก็ยอมให้ฆ่าแหละครับ
เออนะครับ แต่อันนี้คำถามส่วนตัวนะครับ วันๆคุณโดนแดดบ้างไหมครับ
คือผมอยากรู้ว่า วันๆคุณโดนแดดบ้างไหมครับ
คือเกาหลีมันหนาวไงแต่ว่าช่วงร้อนมันก็ร้อนนะ
คือคุณแบบ คุณขาวผู้หญิงไทย
그래서 물어보고 보신 거예요.이것도 되게 하얀데요. 비가.
ไม่แต่ผมก็โดนแดดไง ครับ แต่ คุณแบบ ขาวปาก ชมพู 아, 본인은 그래도 밖에 나가서해도좀 보고 하신대요. 근데 동석 씨는너무 하얗셔가지고 태국여자분.
들이 하얗게 되는 걸 원하거든요. เราถ่ายละครมันก็ต้องโดนแดด ปะ 왜냐 면 촬영하면.

어떻게 이렇게 하얘진지 피부가? 어.

저는 낮에는 많이 안 나는 것 같아요.
특별히 특별한 방법은 없는 것 같아요. 저희 어머니가 좀 하얗시고. 아, 네. 근데
ซอกบอกว่าผมก็ไม่ได้ดูแลอะไรเป็นมากพิเศษเวลาถ่ายทำภาพยนตร์หรือซี รีส์ข้างนอกก็เหมือนกันนะคะ เขาแค่ทาครีมกันแดด แล้วก็แต่ว่าถ้าวันไหนที่ไม่ได้มีงานที่ต้องออกไปถ่ายเขาก็พอมาคิดดูแล้วกลางวันเขาก็ไม่ได้ออกไปไหนนะ คะแต่เขาก็ แต่คุณแม่ของคุณลีจง ซอกอะค่ะขาวเหมือนกัครับ ฮะ ครับนี่ไงครับ อื ม ครับอ๋อนะมีลำ น
ต้นที่ดีส่งผลสู่ ลูกนั่นเองนะครับ
คนที่ดูดีก็ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะ ส่วนคนที่ต้องดูแล

นะครับอะพูดถึงอีกหนึ่งบทบาทที่แฟนๆชาวไทยอยากให้คุณ
เนี่ยเร็วมากๆเลยนะครับพูดถึงผลงานการ

องอะไม่เหมาะกับละครย้อนยุคถ้า

정말로 멋진 작품, 사극 작품이 들어온다면 어떻게 생각해 보시는지 한번 말씀해 주세요. 어, 작품이 좋으면 못할 이유야 없겠지만 제가 전에 사극을 한번 찍다가 어, 좀 조금 안 어울리는 느낌을 받. 네. 네.
라서 근데 요즘에 괜찮은 사료가 좀 있어서 보고 있는데 마망. 네. 네.
네, 여러분들이 생각하시는 것처럼.
그 이거는 기분은 아닐 것 같고 아주 거지 같은 느낌일 것 같아요. 네. คือลีจองซอกบอกว่าหัวเราะคนเดียวซะด้วย
อ่านก็จะจากอยู่แบบสูงโทมรุกสูงโทมมากกว่า
เออเพราะว่ารู้สึกได้ว่าการเลือก character ในการรับเล่นนะฮะ
ผลงานการแสดงของคุณยงศักดิ์

มันจะแตกต่างมากๆนะครับ
ไม่ต้องตกใจนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าคุณเนี่ยดังครับ
ใช่ไหม ก็ ปั้งขึ้นมานะฮะได้ ยิ่งใหญ่จริงๆ
จะแตกต่างเสมอ เดี๋ยวก็เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษ
คราวนี้มาเป็นแบบว่าโอ้ฆาตกรต่อเนื่อง
เมื่อกี้พูดถึงภาพยนตร์ฆาตกรต่อเนื่องนะครับ อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันชื่อเรื่อง
ก็อยากให้มีโอกาสฉายในประเทศไทยด้วยนะครับคำถามต่อมาดีกว่า
คำถามต่อมาเนี่ยเป็นข้อถกเถียงกันมากๆสำหรับ
แฟนๆของคุณในประเทศไทยนะฮะ ว่าเฮ้ยเราจะทำป้าย
ชื่อป้ายไฟสีอะไรดี เพราะว่าไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วคุณชอบสีอะไรครับ 진짜 궁금한 게 이거를 물어본 적이 없는 것 같다고 팬 분들이 도대체 어떤 색을 좋아하시는지. ฮะ

เพราะฉะนั้นใครที่เย็นนี้เตรียมไปงาน

ว่าเป็นปีที่ทุกคนให้ความรักที่กระดู๋ามาก

มากๆนะครับได้รับรางวัลซีรีส์นะครับ
แล้วในปีนี้คุณจะมีผลงานอะไรให้

ใช่ครับ เรามีโอกาสได้ผมเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ทำพิธีกรแฟนมีตของเขานะเมื่อประมาณสักสองสามปีที่แล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ติดตามผลงานของคุณ ติดเลยนะครับ
หนักมากด้วย คุณแบบเล่นดีมาก
ใช่ครับเฮ้ยผมพูดจริง คือซีรีส์บ้าเลยสนุกมาก
นะฮะแล้วเล่นดีจริง สุดท้ายอยากฝากอะไรกับพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็แฟนๆชาวไทยครับ
ก่อนที่จะไปเจอกันในงาน fan meeting เย็นวันนี้ครับ

กียรติมาพูดคุยในงานแถลงข่าวอย่างเป็นกันเองแบบนี้ขอบคุณมากครับอะเดี๋ยวช่วงท้ายๆครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะครับ
เต็มที่ นะเดี๋ยวขอท่าไหว้ด้วยนะ ครับ 자, 중간부터 먼저 시작하겠습니다. ตรงกลางก่อนนะคะ 자, 오른쪽입니다.ขวาค่ะ ซ้ายนะคะ 왼쪽입니 다.ครับ ครับ ซ้ายครับโอเค หล่อ มาก ขาวเหลือเกิน ผมก็ไม่เคยมีใครบอกว่าผมดำนะ แต่ว่าพอเจอคุณแล้วผม 왼쪽도 봐주세요.
ทะลุเลยอะนะเดี๋ยวขอท่าไหว้ด้วยครับชยอง 아, สวัสดีค่ะ 포즈 부탁드립니다. นี่ครับสวัสดีครับโอ๊ยไม่ต้องก้มก็ได้ครับโอเคโอ เค นะครับผมเชื่อว่าในเนี้ยทุกคนน่ะติดตามผลงานของคุณน่ะไม่เรื่องใดก็ต้องเรื่องหนึ่งอะไม่ ดับเบิลยู ก็ต้องแบบพินอคคิโอโอ้เยอะอะนะครับ 중 간에 부탁드립니다.
ผมอยากดูเขาเล่นเป็นฆาตกรมาก มันน่าติดตาม เขาคงจะหลอกเหยื่อง่ายมากๆเลยนะครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ ปรบมือดังๆให้กับคุณยองซอกด้วย นะครับ 네, 감사합니다.감사합니다.